มีความน่ารักของณเดชน์จะไม่มีความน่ารักของยายาได้ยังไง
จะบอกว่ายายาเป็นอาร์ตี้แล้วนะคะอาร์ตี้ยายา
เอาคุณผู้ชมค่ะไปดูภาพกันสักหน่อยน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
โอ้โหบอกเลยน่ารักมากอาร์ตี้ยายาคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าน้องมีก้าเนี่ยนะเขินหนักมากเลย
เออจะมองหน้าก็ไม่กล้ามอง

บอกว่ามีก้าอยู่บ้านนะคุณผู้ชมค่ะแม่เขาแซวเหมือนกัน
คุณผู้ชม ฟังวนฟังวน
จะกินข้าวจะร้องเพลงจะเข้าห้องน้ำ

คือตอนนี้เรียกพ่อแม่ไม่ได้แล้ว
ก้มต่ำก้มต่ำอย่างเดียวเลย

แล้วทีนี้แฟนคลับเห็นภาพนี้ก็เลยแบบโอ้ยายากับเด็กนี่แหมดูเคมีเข้ากัน หรือว่ายัง

เขาบอกว่าเออนี่มีลูกซะเลยไหมล่ะมีเบบีไหม
วันก่อนเขาไปถามนักข่าวไงว่าเออเนี่ยเรื่องแต่งงแต่งงานเนี่ยกับยาย่าเนี่ยจะเป็นยังไง

นักข่าวเขาก็บอกว่านี่นะก็คงเป็นคนนี้แหละถ้าอนาคตเนี่ยมันไม่เปลี่ยนแปลง

ไอจีเนี่ยของณเดชน์แต่ลงภาพคู่น่ารักมากแล้วคือแบบต้องบอกคุณผู้ชมว่าแค่แคปชั่นน่ะยังหวานขนาดนี้
คุณดูเขาเขียนแคปชั่นว่าต่อให้โลกจะหมุนสักเท่าไหร่เธอยังคงสดใสอ่อนหวานเหมือนเค
โอ้ยไส้บิดกันไปเลยจ้ะแม่จ๋า

หวานหวานแบบไส้บิดเลยนี่รูปถ่ายกี่รูปก็เหมือนพรีเวดดิ้งเหมือนกัน
จริงนะก็รอติดตามผลงานของคู่นี้ว่าจะมีข่าวดีเร็วนี้หรือเปล่า

ดีมากเลยคุณผู้ชมใบตองอยากแต่งอยากตรงอยากแต่งกับเขาบ้างไหมล่ะ
ต้องมาถามเรื่องฉันทำไมต้องคุยเรื่องเขาสิ